เก่งกับหมาซ่ากับเด็กทะเลาะคนแก่รังแก่ผู้หญิง
ที่พูดอยู่นี้ไม่เกี่ยวข้องกับข่าวที่จะเล่าแต่ประการใด
เป็นเหตุการณ์โชเฟอร์สองแถวฮะ
โชเฟอร์สองแถวต่อยผู้โดยสารสุดกลางถนนต่อหน้าผู้คนไม่สนใจใครครับ

คนขับสองแถวไปต่อยเขา

แต่รัวจนกระทั่งลุงเสื้อดำซุดลงไปกับพื้น
นี่คือท่ามกลางถนนกรุงเทพ

ลางบัว เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครแน่นอนฮะ

แล้วยังไม่พอคือลุงแบบคือเหมือนพยายามจะชี้แจงอะไอ้ลุงลุงที่ขับรถกระบะสองแถวเนี่ย
เดินไปจะไปต่อยซ้ำอะและตะคอกด่าอีกต่างหากฮะเหตุการณ์นี้ปม
ปมต้นเหตุมันมาจากเรื่องอะไรตรงนี้ให้เข้าใจก่อน
ขวามือเราจะไม่เห็นแต่นี่คือป้ายรถเมย์ นี่คือป้ายรถเมย์
แล้วกระบะคันนี้กระบะสองแถวเนี่ยมาจอดที่ป้ายรถเมย์
ลุงคนนี้เขาก็เลยเดินไปเตือนพอเดินไปเตือนกระบะเนี่ย
สองแถวเนี่ยสองแถวเขาโกรธเขาลงจากรถมาต่อยลุงเสื้อดำเลยฮะ
ท่ามกลางผู้คนจนกระทั่งพี่คนนี้พลเมืองดี
พี่เขาต้องมาคือก็ไม่กล้ายุ่งมากก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเหมือนกัน
เขาต้องมาแยกไปครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสุดท้ายก่อนจะไปมีการด่าด้วยความรุนแรงอีกทีหนึ่ง
นี่บ้านนี้เมืองนี้ไม่มีใครกลัวใครกันแล้วเหรอฮะ
เขาเอามาบอกไว้นี่คือนักเลงไงเก่งกับคนแก่รอดูหมาหงอย

แล้วเวลาอยู่บนสอนอเนี่ยเขาจะขอโทษกันยังไงนี่เรื่องแรก
อีกข้อความหนึ่งเยี่ยมมาก

เยี่ยมมากจริงคือสองแถวเนี่ยคุณผิดอยู่แล้ว
คุณมาจอดตรงป้ายรถเมย์เนี่ยแล้วพอเขาเตือนดีๆก็ไปตบไปทำร้ายร่างกายเขา
ลุงแค่เคาะกระจกให้กระเทิบรถไปหน่อยเพราะว่ารถเมย์มันจอดไม่ได้
พอรถเมย์ไปจอดไม่ได้ดูข้างหลังขวามือ มันติดระนาวยาวไปเลยฮะ อ่า
บางคนบอกนี่มีแต่คนด่าสองแถวนะด่าสองแถวเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงเกินไป
กรุงเทพมหานครของจริงนะฮะนี่คือความร้อนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะ
คุณผู้ชมดูข่าวนี้กัดฟันกรอดเลยนะ